ทุกข่าวต้องดูนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องดูค่ะ
เพราะได้เวลาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
พอพาที่นี่สวัสดีค่ะหมอไก่
สวัสดีครับหมอไก่ครับ สวัสดีวันเสาร์นะคะวันนี้พกอะไรมาคะเนี่ย
นะคะวัตถุมงคลในวันนี้นะคะมีสองชิ้นด้วยกันนะคะ
มาจากเมืองเก่านะคะพระนครศรีอยุธยานะคะ
ชิ้นแรกนะก็คือจะเป็นพระสมเด็จนางพญา
จากวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะโอ้โหชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ
ก็คือเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเราเองนะคะ
อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นผ้าห่มองค์หลวงพ่อโต
จำปะกงนะคะที่วัดพนันเชิงนั่นเองนะคะ
เขาเรียกว่าถ้าได้ไปรับรองดวงปังแน่นอน
เป็นสิริมงคลกับชีวิตแน่นอนนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีคนดวงปังนะคะคุณผู้ชม
เราจะมาพูดถึงเรื่องของสามราศีที่ช่วงนี้
ดวงมหาอุปถัมภ์เขาเรียกว่า
ได้ดีเพราะผู้ใหญ่หนุนนำ
นะคะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เรียกได้ว่าดวงรุ่งพุ่งปังมาแรงแซงโค้งเลยนะคะ

จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยนะคะ

คนนี้เขาได้ดีเพราะผู้ใหญ่จริงนะคะ
ถ้ากำนงกำนันมานี่ไม่ได้เลย

สนิทกับทางผู้ใหญ่กำนันอำเภอ

ใช่ไหม เหมือนตกหลุมอากาศดีบ้าง
เดี๋ยวมันก็ ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงกรุ๊บกุ๊บกับกรุ๊บกุ๊บกับไม่ดีบ้าง
นะคะเหมือนขับรถไปแบบออฟโรด

เป็นไง บอกได้เลยดี ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงาน
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก นะคะถามว่าที่ นี่
เขาประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไร อะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเพราะตัวเขาเอง นะคะตัวเขาเองเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเป็นคนมีความตั้งใจอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร อ๋อเฮ้ยไม่เหมือน มีคนมา เหมือนมี คนมานั่งชมเลย หมอ ไก่ หมอหมอไก่ไม่ต้องไปชมมากค่ะรู้สึกว่าเขาลอยขึ้นติดเพดานแล้วค่ะ

ใช่นะคะก็คือเหมือนกับว่าจังหวะดวงเขาดี
นะคะจะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่ว่าดีแล้วสู้เดือนหน้าไม่ได้นะ

นี่ทุกวันนี้เขาไม่ได้หลับได้นอนแล้วนะ

เขาแทบจะไม่ว่างอยู่แล้วตายแล้ว
อาทิตย์หน้าคุณต้องทำงานสามสิบหกชั่วโมงแล้วล่ะ

มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อีกหนึ่งราศีที่ดวงมหาอุปถัมภ์ก็คือ

ไปถึงนู่นกลางเดือนหน้านู่นนะคะก็เรียกว่าดวงชะตาเนี่ยพูดง่ายมาแรงแซงโค้ง
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบคิดจะมาแข่งกับชาวราศีสิงศ์
ต้องไปทำการบ้านมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ

ใช่ค่ะที่เขามีโอกาสประสบความสำเร็จได้

แล้วก็มีแบ็คมีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน
เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยโอ้โหดีมากนะคะ

สุดยอดแหมดวงดีจริง
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงมหาอุปถัมภ์เหมือนกันก็คือ

เราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเขาไปช่วงหนึ่ง จริง
เหมือนข่าวเงียบหายไปสองสามเดือน

เขามาแล้วราศีธนู
ใช่ค่ะกลับมาทวงตำแหน่งราศีดวงดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ชีวิตของเขาจะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น
งานก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
แต่ดวงของเขาเนี่ยจะเด่นกว่าสองราศีแรก นะคะอ๋อเหรอ
เพราะว่าดวงของเขาเนี่ยนอกจากผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ
ที่คอยเกื้อหนุนเขาแล้วเนี่ยยังมีอีกสองคน
ก็คือจะเป็นเพื่อนเขานะคะ

ใช่ค่ะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยโอ้โหประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย

แต่ราศีอื่นที่ดูอยู่น้อยใจแล้วนะคะ
หมอไก่ทำยังไงถึงจะมีคนอุปถัมภ์บ้างล่ะ
นะคะจะเป็นเคล็ดลับการทำบุญสองอย่างนะคะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
แต่ว่าเราต้องเน้นคนชะลานิดนึง

คนชะลาคนแก่ทำบุญกับคนยากร้ายดีมาก

ใช่ค่ะหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมนะคะ

สำหรับราศีอื่นหรือคนอื่นหรือรวมแม้กระทั่งสามราศีนี้

อยากจะให้ดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ปรับใช้กันได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปด้วยนะคะ
และผู้โชคดีของเราในวันนี้ได้แก่คุณ
คุณคุณวนัทศรีรักษาค่ะเกิดวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและสุขภาพค่ะ
ครบวงจรเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการงานนะคะ ครบเลยสี่เรื่อง
ต้องกล่าวถึงพื้นฐานดวงชะตาของเขานิดนึงนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ
แต่เนื่องจากจังหวะชีวิตของตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าดาวเสาเข้า
ดาวเสาชีวิตมันก็จะอืดหนืดนิดนึงนะคะ
ถ้าสมมติว่าหวังเรื่องใหญ่เนี่ยอาจจะต้องรอเวลาต่อไป
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหวังในเรื่องเล็กมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่

การเงินเนี่ยพื้นฐานดวงเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก

ก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ

อันนี้ต้องตั้งหน้าตั้งตาฟังเลย
บอกได้เลยนะคะได้โชคลาภจากทางตรงเท่านั้น

เวลาเราเห็นในข่าวทำไมเขาเหมือนกับเขารวยง่ายจัง
แต่ของเขานี่ไม่ได้เลยไม่มีเลย

แต่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเป็นหลัก

แต่ยังไงคือดวงเรื่องของการงานดีอยู่แล้ว
การเงินก็ดีเพราะฉะนั้นยังไงมาแน่นอนนะคะ

สุขภาพต้องระวังในเรื่องของความเครียด

อาจจะเป็นเพราะว่างานอื่นหนืดก็เลยอาจจะเกิดความเครียดนะคะ
แล้วต้องระวังในเรื่องของโรคเก่าที่อาจจะกลับมากำเริบได้

ใช่แล้วก็รักษาสุขภาพแล้วกันนะคะ

ให้หมอไก่แนะนำหน่อยว่าถึงมือคุณวนัทแล้ว

อ่านะคะอย่างแรกนะคะก็คือให้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ

แล้วก็อธิษฐานได้เลยว่าเราต้องการเรื่องอะไรนะคะ

โอ้โหอาสาธุนะคะเป็นผู้โชคดีไปแล้วนะคะคุณวนัท
ส่วนใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณวนัทแบบนี้นะ
เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาก็เข้าไปคอมเมนต์เลย

พรุ่งนี้ครับหมอไก่เราเจอกันมีเรื่องอะไรให้สนทนาครับ
เช็คดวงสามราศีนะคะพ้นเดือนนี้เมื่อไหร่ก็ถึงเส้นชัยเมื่อนั้นค่ะ